จริงแล้วลูกสาวบ้านนี้สอบติดคณะเพศศาสตร์
จบไปก็จะเป็นเพศรัชกรหรือหมอยา
สิ่งที่คุณแม่อยากจะอวดให้กับชาวบ้านได้รู้ก็
คือลูกฉันสอบติดนะแทนที่จะเป็นใบยืนยันผลคะแนน
ปรากฏว่าสิ่งที่แม่เอามาโชว์ไม่ใช่ใบผลคะแนนครับ
แต่เป็นเอกสารว่าฉันไม่สบายใจว่าลูกฉันสอบติดแล้ว
แต่ไปตรวจร่างกายเจอสารเม็ดแอมเฟตามีนในร่างกาย
สารตัวเดียวกันกับที่เจอในยาบ้า
มันมาอยู่ในร่างกายลูกสาวฉันได้ยังไง
แม่เอาเอกสารมาให้ดูเอาอาหารเสริม
ลูกสาวสั่งซื้อจากออนไลน์มาโชว์ให้ดูด้วยครับ
เพราะตอนนี้กังวลว่าลูกสาวจะไม่สามารถเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยได้
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เอามาให้ดูเป็นหลักฐานครับ
ไม่ได้อยากจะโชว์นะครับแต่อยากร้องเรียนความเป็นธรรม
คุณแม่นันนพัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปี
กระปุกแบบนี้คุณแม่เอามาตั้งให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูเลยครับ
แม่คาดว่าสิ่งที่ลูกสาวแม่ไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลนางรองเอกสารที่คุณแม่ชูให้ดูด้านซ้ายของจอครับ
ซูมไปใกล้ๆจะเห็นข้อความระบุเอาไว้ว่า
ลูกสาวแม่เป็นเด็กเรียนเป็นเด็กขยันตั้งใจดี
ไม่เคยเกเรไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

งงมากลูกสาวเองก็งงแล้วตอนนี้น้องเขากลัวมากด้วยครับ
สอบติดเภสัชทั้งทีคะแนนก็สูงนะพี่มิ้วคุณผู้ชม
มหาวิทยาลัยชื่อดังในภาคอีสานครับ
เตรียมจะมอบตัววันที่สามสิบพฤษภาคมนี้แล้วอะ
และต้องใช้หลักฐานคือใบตรวจร่างกายไปยืนยัน
พฤษภาคมลูกสาวไปตรวจร่างกายผลปรากฏออกมาเป็นแบบนี้
มืดแปดด้านไปต่อไม่ถูกครับ
คุณแม่มานั่งคิดดูจับเข่าคุยกับลูกสาว
ยาก็ไม่ได้เสพเกเรหรือก็ไม่ใช่
สงสัยก่อนที่จะไปตรวจร่างกาย
ลูกสาวกินยาที่ทำให้ผิวขาวเป็นเหมือนอาหารเสริมอะครับ
สั่งซื้อมาจากออนไลน์กินไปหนึ่งเม็ดตอนกลางคืน
แล้วรุ่งเช้าไปตรวจร่างกายผลตรวจออกมาเจอเม็ดแอมเฟตามีน
เพราะยาอาหารเสริมนั้นหรือเปล่า

ตรวจร่างกายสามครั้งไม่เคยเจอสารนี้มาก่อน
ไม่อยากเจอเลยแบบนี้แปลกใจมาก
อาหารเสริมนั้นมีเลขออยเลขทะเบียน

แล้วไอ้สารบ้านี้ไปอยู่ในนั้นได้ยังไง

เอาล่ะตอนนี้สิ่งที่แม่ต้องการก็คือ

มันเกิดจากความไม่รู้ของเด็ก

ว่าเขาจะใส่ลงมาในอาหารเสริมให้เรากิน

เขาเรียกอะไร เอ่อ ไม่

ขาดความซื่อสัตว์ในวิชาชีพของตัวเองค่ะ

ให้คนได้กินแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนเหมือนเราบ้าง

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้เขาด้วยนะ

เพื่อความสบายใจคุณแม่ก็เลยไปแจ้งตำรวจสภประโคนชัย

เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
ล่าสุดตัวแทนบริษัทอาหารเสริม
โทรศัพท์พูดคุยกันแล้วชี้แจงเลยครับ

อธิบายชัดเจนว่าขายมานานกว่าหนึ่งปี
แล้วผลิตภัณฑ์นี้คนอื่นก็นิยมชมชอบ

สารเมทแอมเฟตามีนนั้นมีราคาสูงครับ
ในตลาดเห็นว่าขายกิโลละเป็นล้าน
บริษัทไม่เอามาผสมในผลิตภัณฑ์เขาแน่นอน

เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเจ้าอื่นทำของปลอมเรียนแบบมา

อันนี้คือตัวแทนของบริษัทผลิตภัณฑ์ชี้แจงนะครับ
ถามเรื่องนี้กับอาจารย์ออสหน่อยก็แล้วกัน
เชี่ยวชาญเรื่องของเคมีพันธุ์ต่าง
อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมเกษตรบอกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ผสมพวกกลูต้าไทโอนะครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เซลล์ในร่างกายมนุษย์สามารถสังเคราะห์
ได้เองเป็นสูตรโมเลกุลคนละตัวกับยาบ้า ดังนั้นเป็นไปไม่ได้
ที่จะมีการตรวจวิเคราะห์ผิดพลาด อาจารย์ออสก็เลยแนะนำแบบ
นี้เพื่อความสบายใจและความชัวร์ที่สุด เอาผลิตภัณฑ์นั้นน่ะ
ไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง บวกกับน้องผู้หญิงคนนั้นก็ควร
จะไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดทั้งหมดอีกรอบจะได้รู้ผลว่า

ตาไทโอน ที่จะเป็นตัวที่จะ ทำให้ร่างกายไม่ผลิตเม็ดสีเนี่ยนะหรือ
ว่าวัยรุ่นเข้าใจว่ามันเพิ่มความขาวเนี่ย สูตรโมเลกุลทาง
เคมีนะฮะสูตรเคมีของมันเนี่ยคนละตัวกันกับเมทแอมเฟตามีน
เป็นคนละพวกเลยนะฮะส่งมาตรวจอีกครั้งหนึ่งกระปุกที่น้องเขา
กินนะฮะส่งมาตรวจนะครับ หรือ อ่าคณะเภสัชตรวจ
ซึ่งมันจะระบุตัวสารเคมีเลยว่ามันคือตัวไหนกันแน่

ตรวจทั้งผลิตภัณฑ์และตัวของน้องอย่างละเอียด
ส่วนที่เห็นเนี่ยครับเอากันไกลมาตัดตัวแคปซูล

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ

และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจโรงพักประโคนชัยก็ไปครับ
ไปเก็บตัวอย่าง ไปเก็บตัวอย่างยาเสริมผิวขาวนั่นแหละ

จะนำผลิตภัณฑ์ที่เหลือพร้อมกับฉี่ของน้อง
ส่งตรวจไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขตเก้านครราชศรีมา

แต่ทีนี้ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พี่มิ้วคุณผู้ชม
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ตีว่าช้าที่สุด
สมมุติว่าศุกร์หน้าศุกร์หน้านี่ก็สองมิถุนายน

ที่สามสิบพฤษภาครับเกินเวลามอบตัวอย่างนี้
ถ้าผลยังไม่ออกหรือออกช้าทำยังไงจะได้เรียนต่อไหม
คำถามนี้ไทยรัฐทีวีหาคำตอบมาให้ครับ
ล่าสุดเราโทรศัพท์สอบถามรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย

ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านพูดถึงเรื่องนี้ด้วยท่านบอกว่า

ถ้าผลตรวจสอบอย่างละเอียดจากทางสาธารณสุข
จังหวัดบุรีรำออกมาเป็นลบคือเป็นเนกาทีฟ
ไม่พบสารเสพติดในร่างกายของน้อง
ต่อให้ผลออกมาช้ากว่ากำหนดการที่จะต้องยื่นเอกสาร สามสิบ พฤษภาคม
ก็ยินดีจะรับเข้าเรียนที่คณะเหมือนเดิม
คือยืดอายุเวลายืดวันออกไปให้เพื่อรอผลที่ชัดเจน

นี่คือคำชี้แจงแล้วก็คำอธิบายของคุณหมอนะครับ
ถ้าผลเป็นการตรวจสอบออกมาอย่างละเอียดแล้วเป็นลบ
ยืนยันว่าให้เข้าเรียนได้เหมือนเดิม

วิทยาลัยก็ยังให้โอกาสยืดเวลาให้นะคะ